ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของสถานบันเทิง
งานเข้าสถานบันเทิงอื่นนะแต่ไม่ใช่เรื่องของมาตรฐานหรือว่าไฟไหม้อะไรนะทีนี้ครับ
เป็นเรื่องของการแสดงบนเวที ยังไง
ที่ขอนแก่นค่ะสถานบันเทิงแห่งหนึ่งมีสาวเซ็กซี่ค่ะ
ฉายาของเธอบอกว่าในโลกออนไลน์เขารู้จักกันในนามออยรอยจูบ
ขึ้นไปเต้นบนเวทีแล้วมันผิดตรงไหนคะ
มันผิดยังไง ไม่ผิดได้ยังไงแล้วก็ทำซะอย่างนั้น
เหลือเสื้อผ้าอยู่ชิ้นเดียว ชิ้นไหนเอาไปดูค่ะแม้ว่าจะเห็นลางๆก็ต้อง ดูค่ะอ๋อครับ
เอาใหม่คุณอธิบายให้คุณผู้ชมฟังใหม่
ที่เบอร์ข้างล่างเนี่ยใส่ไหมแล้วไอ้ดอกไม้ที่ปิดข้างบนนี่คือเขาใส่อะไรหรือเปล่า

ใช่แต่ข้างบนที่ขออนุญาตปิดด้วยกราฟิก
เพราะว่าต้องปิดให้ชัดจริงเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่

มีมีคนเที่ยวอยู่เต็มเลย

ใช่เห็นเสียงโฮเฮไหมล่ะข้างล่างอะ

เอานี่นะคะเป็นดีเจสาวนะ
บนเวทีแบบนี้แล้วก็มีคนส่งเสียงเชียร์อยู่ด้านล่างเนี่ยนะคะ
แม้ว่านะจากการสังเกตดูคลิป
เขาบอกว่าแม้ว่าคุณออยจะพยายามเอาผมที่ยาวมาปิดตรงหน้าอก
แต่เวลาเต้นไงคะสะบัดไปสะบัดมาน่ะไม่อยู่
ก็เห็นนะคะภาพนี้เกิดขึ้นในร้านอาหารกึ่งผับกลางเมืองขอนแก่น
สี่สิงหาคมที่ผ่านมาพอถูกแชร์ออกไปหลายคนบอกว่า
เอ้ยไม่ใช่ความสวยงามแล้วมั้งลักษณะแบบนี้นะ
ตำรวจสภเมืองขอนแก่นเห็นด้วยเช่นเดียวกันค่ะเข้าไปจัดการ
เรียกผู้จัดการร้านเรียกเจ้าตัวเนี่ยมาสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายเลยค่ะ
โดยเจ้าของร้านเขาก็ชี้แจงนะร้านนี้เปิดมาสองปีแล้วลูกค้าน้อย
ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะร้านไม่มีอะไรเด็ดมาโชว์
ก็เลยตัดสินใจค่ะจ้างออยรอยจูบมาเปิดเพลงโชว์ที่ร้านเพื่อ
เพื่อดึงดูดลูกค้าคิดว่าถ้าร้านเพลงดีเพลงเพราะดีเจสวย
ลูกค้าต้องเข้าร้านมากขึ้นมาเยอะขึ้นแต่เยอะแป๊บเดียวนะ
เพราะร้านถูกสั่งปิดในไม่ช้านี้แล้วนะคะเนื่องจากเปิดเป็นสถานบริการ
ไม่มีใบอนุญาตไงนั่นไงตำรวจดำเนินคดีกับผู้จัดการร้านในข้อหา
ตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตปรับไปหกหมื่นค่ะส่วนดีเจสาวคนนี้
ยังไงถูกแจ้งข้อกล่าวหากระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
เปลือยหรือเปิดเผยร่างกายหรือกระทำการละมกอื่นโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทค่ะ
โอ้โหร้านดังดั่งใจหวังเลยหรือเปล่า
เขาไม่ได้บอกชื่อร้านมานะแต่หลายคนคงจะรู้แหละค่ะกลางเมืองขอนแก่น